เดียวกับเรื่องของการแข่งขันหุ่นยนต์ที่กำลังจะเล่าสู่กันฟังเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นศักยภาพของเยาวชนคนไทยนี่แหละค่ะ
ที่แสดงศักยภาพในการคว้าแชมป์การแข่งขันหุ่นยนต์ในประเทศได้
จากนี้ไปก็เตรียมพร้อมในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ติดตามเพิ่มเติมจากคุณจีรภาสุริสุขค่ะ
ทำให้คว้ารางวัลชนะเลิศแข่งหุ่นยนต์ดับเพลิงรุ่นจูเนียร์ไปครอง
ซึ่งการแข่งขันหุ่นยนต์ดับเพลิงแบบนี้เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติแบบสมบูรณ์แบบ
เพราะผู้เข้าแข่งขันจะต้องใช้ทักษะในการเขียนโปรแกรมบนบอร์ดควบคุม
หุ่นยนต์นั้นทำภารกิจตามโจทย์ที่ได้รับให้สำเร็จ
นั่นก็คือการค้นหาไฟในพื้นที่ที่จำลองเป็นเหมือนเขาวงกฎ
เมื่อพบไฟในห้องแล้ว หุ่นยนต์ต้องเข้าไปเป่าดับไฟด้วยใบพัดที่ติดตั้งไว้ด้านหน้าของหุ่นยนต์นั่นเองค่ะ
พวกเขาบอกว่าใช้เวลาช่วงปิดเทอมพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ประมาณ สาม เดือน
และรู้สึกดีใจที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแข่งขันหุ่นยนต์หลากหลายรายการ

ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบกึ่งอัตโนมัติ
โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องเขียนโปรแกรมและควบคุมการทำงานผ่านรีโมท
ให้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามภารกิจที่ได้รับ

ถือเป็นการแข่งขันที่กองเชียร์รอบขอบสนามลุ้นกันสุดพลังค่ะ
เพราะผู้เข้าแข่งขันจะต้องอ่านเกมและวางกลยุทธ์เพื่อล้มผู้ต่อสู้ให้ได้
หุ่นยนต์วิ่งตามเส้นที่วัดความแม่นยำในการเดินตามเส้น
และความเร็วในการเข้าถึงเส้นชัย
โดยผู้จัดงานบอกว่ามีผู้เข้าแข่งขันกว่า ห้าร้อย ทีม
และมีอายุตั้งแต่ แปด ปีถึง สี่สิบ ปี
ถือเป็นการต่อยอดความรู้และศักยภาพของเด็กไทย
ในการพัฒนาหุ่นยนต์ที่ในอนาคตสามารถประยุกต์การใช้งานได้จริงค่ะ จริงๆแล้ว
นั่นหมายความว่าเด็กที่มาเอาหุ่นยนต์มาแข่งขัน

แต่วันนี้เรากำลังทำให้เห็นให้คุณครูให้ผู้ปกครองให้โรงเรียน
สถาบันการศึกษาเห็นว่าหุ่นยนต์ไม่ใช่แค่ของเล่นและกองแก๊ง
มันคือสื่อการเรียนรู้ที่มีค่ามากของประเทศนี้
งานครั้งนี้จะได้ทีมผู้ชนะทั้งหมด หก ทีม

เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งระดับนานาชาติ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน